เมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อตัวเลขเนี่ยนะคะเกี่ยวกับงูเน้นเลย
หลายคนดูไม่ทันหรือหลายคนอาจจะไม่ค่อยสนใจเรื่องงูแต่เชื่อว่าหลายคนสนใจตะเคียน
มีความใกล้เคียงนะคะมีความแม่นยำกว่าเอาเขาบอกแบบนี้เนี่ยนะคะ
มาล้อมวงดูกันค่ะไปที่แรกเลยที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าตะเคียนกลายเป็นหินจุดนี้ขนาดความกว้างสี่สิบเซนติเมตรสูงสามสิบเซนติเมตร
ตะเคียนเนี่ยที่บอกว่ากลายเป็นหินไปเจอในสระน้ำหนองตะเคียนนะคะในตำบลโบดอำเภอพิมาย
เมื่อวานนี้ค่ะกลุ่มชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบขอเลขเด็ดแล้วก็เนี่ยเอาแป้งไปถูๆทาๆแบบนี้เนี่ยนะคะ
สระน้ำนี้ปกติแล้วไม่เคยแห้งนะแต่ว่าปีนี้ฝนทิ้งช่วงค่ะ
และฝนก็ตกน้อยมากด้วยชาวบ้านก็เลยสูบน้ำจากสระไปใช้สอย
น้ำมันก็เลยลดลดลดลงเรื่อยๆน้ำลดต่อผุดและต่อที่ผุดเป็นตอตะเคียนไงคะ
ขึ้นมาริมสระน้ำก่อนหน้านี้มีชาวบ้านคนหนึ่งเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพต้นตะเคียนไปดูพบว่า
ภาพที่ถ่ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาขยายดูทำไมมันกลายเป็นภาพใบหน้าหญิงชราผมขาว
คาดว่าผู้หญิงที่เห็นในรูปเนี่ยเป็นผู้หญิงแก่น่าจะอายุเป็นร้อยเลยแหละ
เขาบอกแบบนี้นี่เป็นความเชื่อของเขานะเขาเล่ามาเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าหญิงชาราที่ปรากฏในภาพที่ชาวบ้านไปถ่ายมาเนี่ย
เป็นวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนก็เลยเตรียมขุดต่อตะเคียน
ตอนนี้เธอกลายไปเห็นไปเก็บรักษาไว้ที่วัดตะเคียนงาม
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้จุดนี้ต่อไปค่ะ ไปดูที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะคะ
กลุ่มชาวบ้านก็แห่ไปหาเลขเด็ดเช่นเดียวกันจากเจ้าแม่ตะเคียน
บริเวณสารปู่ย่าประจำหมู่บ้านกะเพอโรหมู่สามตำบลตาวังนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าสารแห่งนี้มีตะเคียนเยอะมาก
ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งเล็กทั้งยาวนะคะวางกองเรียงรายกันเป็นระเบียบ
แล้วก็ยังมีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเครื่องเส้นไหว้รวมถึงผ้าแพลนหลากสี
ชาวบ้านเนี่ยนำมาถวายไงนำมาถวายด้วยความเชื่อ
เมื่อวานนี้ผู้หญิงสวมชุดขาวไหนอะผู้หญิงสวมชุดขาวอ้างว่าเป็นร่างทรงเจ้าแม่ย่าอุทุมมา
ที่เคยใบ้เลขเด็ดมาหลายงวดนี่ไงนี่ไง ก็เดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ
มาที่บริเวณสารปู่ตาด้วยจากนั้นก็ประทับร่างทรงแม่ตะเคียนแล้วก็ร่ายรำ
โดยมีการทำนิ้วด้วยนะทำนิ้วด้วยนะ ตัวเลขอะไรท่านดูเอาเองนะคะ
ก็เลยทำให้บรรดานักเสี่ยงโชคพากันตีเป็นตัวเลขต่างนานาเลยค่ะ
นอกจากนี้ร่างทรงยังใบ้เลขสามตัวอีกด้วยคือเลขออดออดออด
บอกไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะผิดนะคะชาวบ้านบางคนก็บอกว่ามองเห็นตัวเลขจากการ
ใช้แป้งโรยต้นตะเคียนก็มีมาให้เห็นกันด้วยเอาล่ะก็นำเลขเหล่านี้แหละ
เสี่ยงโชคหาโชคหาลาบกันแบบนี้นะ จุดที่คุณผู้ชมบอกสุรินทร์ตะเคียนเยอะ
อะจากตะเคียนเยอะมาดูตะเคียนทองและเป็นตะเคียนทองยักษ์นะคะ
อยู่ที่วัดโพชัยศรีตำบลชมสะอาดอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ด
เขาบอกว่าจุดนี้งวดที่ผ่านมาชาวบ้านได้รับโชคกันไปทั่วหน้าเลยนะคะ
เลขอะไรบอกไม่ได้เนี่ยนะคะแต่ต้นตะเคียนต้นนี้
เอาดูความยาวของเขาหน่อยสามสิบเมตรสี่สิบเซนติเมตร
วัดรอบต้นได้สี่สิบห้าเมตร ด้านพระครูหมอนเจ้าอาวาสบอกว่า
ก็เห็นแหละที่ผ่านมาชาวบ้านมากันเยอะเลยมากราบไหว้
มาบนบันสารกล่าวมาขอโชคขอลาบทางอำเภอนะคะ
เห็นว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เข้ามาขอโชคขอลาบ
แล้วคนมาเยอะสิ่งที่จะตามมากับคนกลุ่มเยอะ
คือมิจฉาชีพทางอำเภอก็เลยเอาป้ายมาติดประกาศไว้เลยนะคะ
ห้ามเลยเนี่ยป้ายเนี่ยห้ามมีการทรงเจ้าเข้าผีในวัดมากราบมาไหว้ได้
แต่ห้ามเลยเรื่องนี้คนทรงเพราะเป็นการป้องกันมิจฉาชีพ
ที่จะมาหลอกลวงชาวบ้านหลวงพ่อว่างั้นนะคะ
ไปต่อกันที่จังหวัดกาลสินค่ะชาวบ้านทยอยเดินทางไปที่วัดบ้านใหม่สามัคคี
ตำบลเจ้าท่าอำเภอกรรมรสัยนะคะไปไหว้ขอโชคขอลาบขอพรจากตะเคียนสองพี่น้อง
อายุเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยปีนะคะคือเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนหิน
ซึ่งถูกเชิญมาไว้ที่วัดตั้งแต่เดือนเมษายนปีที่แล้วและจากนั้นก็มีการสร้างศาลา
เพื่อเก็บรักษาตะเคียนเอาไว้เป็นอย่างดีค่ะบริเวณบ่อเลี้ยงกุ้ง
พื้นที่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดมีชาวบ้านนักเสี่ยงโชคแห่กันไปค่ะ
ไปทำไมอะไปไหว้ไหว้จอมปลวกปู่ราชศรีขอโชคขอลาบ
แล้วก็นำเลขเด็ดเนี่ยไปเสี่ยงโชคชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
จอมปลวกปู่ราชศรีให้โชคแก่ชาวบ้านมาแล้ว
สามงวดติดนะจ๊ะงวดนี้เธอก็ได้มาเน้นเลย
สองตัวตรงจ้า อืมไม่ธรรมดานะเอาลองอีกสักงวดละกันนะคะ
ส่วนจุดนี้ที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีปกติแล้ว
ถ้าพูดถึงบ้านดุงเนี่ยก็ต้องไปคำชโนธใช่ไหม
ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมาแต่เขามีจุดใหม่แล้วนะ
เป็นจุดเพิ่มเติมที่บอกว่าจะต้องไปเหมือนกันศาลเจ้าแม่นาคีค่ะ
แล้วก็บอกว่าเจ้าแม่นาคีเป็นหลานไงหลานของพ่อปู่กับแม่ย่า
เขาก็สร้างสร้างสารไว้ในกลางฝ่ายท่ามะนาวนะคะ
และเมื่อวานนี้บรรยากาศคึกคักค่ะประชาชนไปกราบไหว้บูชา
เพราะว่ามีการเตรียมย้ายรูปปั้นเจ้าแม่นาคีไปยังศาลหลังใหม่
ก็มีพิธีบวงสวงมีร่างทรงเจ้าแม่นาคีมาร่วมพิธี
จากนั้นร่างทรงนะคะในช่วงของการประกอบพิธี
เขาบอกว่าร่างทรงก็ปกติแหละอาการก็จะเปลี่ยนไป
คล้ายกับถูกประทับร่างแต่ว่าก่อนที่จะบอกเรื่องของตัวเลขบอกว่า
ให้ลูกให้หลานทุกคนตั้งอยู่ในความดีนะอยู่ในศีลในธรรม
แล้วเรื่องของโชคลาภมันจะมาเองและหลังจากนั้นก็วนมือแบบนี้คุณผู้ชมเห็นไหม
วนมือไปมือซ้ายมือขวาไม่เหมือนกันนะไม่เท่ากันนะ
ดูเนี่ยค่ะสลับกันแบบนี้ประมาณนี้ค่ะ
พาไปอีกหนึ่งจุดค่ะไปพยาวกันหน่อยนะคะ
ที่บริเวณสามแยกถนนฮารินสุดหน้าสถานีขนส่งจังหวัดพยาว
ก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจมีเรื่องประหลาดค่ะ
มีชาวบ้านเห็นรูปหล่อทองเป็นรูปหล่อทองเหลืองพระพิคเนธ
เปล่งประกายสีทองงดงามไปทั่วบริเวณทั้งช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนนะคะ
โดยมีรูปปั้นพญานาคห้าเสียนแผ่ปกคลุมอยู่ด้านหลัง
จนดูแล้วมันมันมีความขลังอะซึ่งในช่วงใกล้ๆวันประกาศผลรางวัล
สลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยฮะก็มีชาวบ้านเนี่ยเอาเครื่องเส้นไหว้เนี่ย
มาขอกันเยอะเลยนะตรงนี้เออ เอาดูดูดูก็สวยดีนะ
ส่วนเรื่องของโชคของลาบเนี่ยเอาพักไว้ก่อน
พาคุณผู้ชมไปงานบุญกันสักนิดนึงแวะไปทำบุญกันหน่อยนะคะ
เป็นพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลค่ะ พระธรรมมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารที่ฉะเชิงเทราค่ะ
ประกอบพิธีพุทธาพิเศษเหรียญพระพุทธโสธรรุ่นร่วมจิตน้อมเกล้า
โดยมีบรรดาข้าราชการพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีเยอะเลยค่ะ
มูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้านะคะเป็นมูลนิธิเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์
จัดสร้างเหรียญพระพุทธโสธรเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะเพื่อที่จะเอารายได้สมทบทุน
เป็นทุนการศึกษาให้กับเยาวชนที่ด้อยโอกาสเป็นผู้ยากไร้ทั่วประเทศ
ผู้ที่สนใจนะคะฟังแบบนี้แล้วร่วมกันทำบุญได้นะคะ
เช่าบูชาไปที่วัดเลยค่ะ วัดโสธรฉะเชิงเทราตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้เป็นต้นไป
คือตอนนี้ทำพิธีหล่ออยู่นะแต่ว่าจะให้เช่าจริงยี่สิบมีนาคมค่ะ
ปิดท้ายที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชายชาญอ่างทอง
ไปร่วมยินดีกับลุงเสวกสารบัวอายุเจ็ดสิบปีชาวอุทัยกันหน่อย
ซึ่งพาญาติพี่น้องไปแก้บนแม่แก้วเรือนทองตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์
จุดนี้ดังเหมือนกันนะคะอ่านบ่อยนะคะข่าวนะคะ
เพราะอะไรถึงต้องไปยินดีกับลุงเสวกล่ะเพราะว่างวดที่ผ่านมาค่ะ
ลุงเสวกได้เลขเด็ดจากจุดนี้ เอาไปซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วมันถูก
ได้เงินไปเป็นแสนเลยลุงเสวกก็เลยโอ้โหได้เป็นแสนแบบนี้ต้องจัดเต็มค่ะ
เต็มแบบนี้เลยจ้างนางรำจ้างกลองยาวแสดงแก้บน
รวมทั้งทำบุญเลี้ยงพระและที่พลาดไม่ได้ค่ะพาคนที่ไปร่วมงาน
ไปส่องหาเลขเด็ดในขันนมลงวดนี้ลุงเสวกคนโชคดี
งวดที่ผ่านมาบอกว่าเห็นน้ำตาเทียนมันขดไปขดมาแบบนี้
ขดมาเหมือนเลขอินฟินิตี้เลย